พูดถึงข่าวดีคุณผู้ชมสดร้อนเลยนะคะเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะ
พี่มิ้วเขมมาสอนนะคะผู้ประกาศข่าวสาวของเราเนี่ยคุณผู้ชม
จดทะเบียนสมรสมีข่าวดีนี่แหละค่ะ
ก็เมื่อเช้านี้นะคะได้มีการจัดพิธีจดทะเบียนสมรสกับเจ้าบ่าวนะคะพี่โอปิยทัศน์เหมทัศน์นะคะ
วัยสี่สิบห้าปีค่ะที่บ้านของฝ่ายชายนะคะ
โดยพี่โอเนี่ยเป็นที่รู้จักในแวดวงศิลปะค่ะ
เป็นทั้งช่างภาพศิลปินแล้วก็เจ้าของธุรกิจคาเฟ่นั่นเองค่ะ
รวมไปถึงนะคะที่เขาจดทะเบียนกันอยู่ก็คือที่แกลลี่ของพี่โอ

โดยเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาค่ะบ่าวสาวได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
บอกว่ารู้จักกันเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ

ที่ผ่านมาเนี่ยพี่มิ้วไม่เคยลงรูปคู่นะคะ

หลายคนเลยอาจจะยังไม่ทราบว่าเขาเป็นแฟนกันมานานแต่ที่เห็นภาพหน้าจอนี่คือ บอกผู้บริหารของเรานะปโนตนั่นเองนะคะคุณผู้ชมส่วนเรื่องทายาทนะคะทั้งคู่คุยกันแล้วนะคะพี่โอกับ
พี่มิ้วอาจจะอยู่กันแค่สองคนเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้ปุ๊บปั๊บเราจะมีน้องมาแต่งเลยนะคุณผู้ชม ขอบคุณแฟนๆไทยรัฐทีวีนะคะที่ร่วมแสดงความยินดีกับงานมงคลในครั้งนี้ด้วยค่ะ ค่ะ มีโอกาสเจอมิ้วเมื่อประมาณสามปีกว่าๆ

ทุกอย่างก็เลยมาด้วยกันภายในอาทิตย์เดียวครับ
ปั๊บแบบเรื่องน้องหรือเปล่า

แต่เราก็อายุเยอะแล้วมันไม่ได้แบบอย่างนั้นหรอกเนอะ
กะจะอยู่กันสองคนตายายไปเรื่อยค่ะ
อายุเยอะแล้วไม่ได้วางแผนไม่ได้วางแผน
ก็ทำงานกับไทยรัฐมาตั้งแต่วันแรกจนวันนี้

หยุดไปวันสองวันก็คือมาจัดงานนี่แหละค่ะ
ก็มีงานก็ยังอ่านข่าวเหมือนเดิม

ก็ฝากขอบคุณที่ยินดีกับเราด้วยค่ะ

เดี๋ยวก็กลับมาประจำการที่ไทยรัฐนิวโชว์แน่นอนค่ะ